เพราะผมไปสัมผัสกับครอบครัวลุงพลแล้ว

เลยรู้ว่าคนหน้าเดียวมันเป็นยังไง

ก็คือคนดีที่หลอกใครไม่เป็น

เหมือนว่าคิดว่าแกมีส่วนร่วม

ว่าลุงพลคือในเนื้อข่าวอะ

แต่แกไม่มีเงินไปประกันตัวหรอก
ผมก็หยิบโทรศัพท์โทรหาแกเลยเมื่อคืน

คือผมจะบอกว่าทำไมถึงอยากช่วยลุงพล
ลุงพลคือคนหน้าเดียวคนหน้าเดียวคือคนยังไงครับ
ก็คือคนดีที่หลอกใครไม่เป็น
ใครไม่เป็นเหมือนคนบางคนที่หลายหน้า นะ

ซึ่งผมมองแล้วเขาคือคนดี

แล้วผมก็ไม่ยอมให้แกถูกรังแก
และที่สำคัญผมก็เคยลงพื้นที่ไปคุยกับแกมาแล้ว
แล้วก็ไปกินข้าวบ้านป้าเถิงมาแล้ว
ซึ่งเป็นบ้านที่ลุงพลเคารพนับถือ
และตอนที่ผมขึ้นเขาผมก็ได้ลุงพล
ที่แบกน้ำให้ผมกิน
ผมบอกแล้วว่าผมเห็นคนดีโดนรังแกไม่ได้

ถ้าหวยออกที่แกเนี่ย แกไม่มีเงินประกันหรอก

นี่ประมาณ สิบกว่าล้าน

ที่โฉนดที่ดินทางทางเชียงใหม่
คือตอนนี้ ตั้งแต่เมื่อคืนนะพอดูข่าวปั๊บ ผมก็บอกเมียเลย เตรียมโฉนดไปด้วย
ถ้าเกิดลุงพลโดนออกหมายจับเมื่อไหร่ ผมขึ้นไปประกันเอง

อันนี้น่าจะอยู่ประมาณ สี่หรือห้าไร่แต่มันเป็นที่ที่ราคาแพงทางเชียงใหม่ ครับ
แต่มาหลายโฉนดไงหลายโฉนดมากนะ
คือไม่รู้อะ ผมเห็นคนดีอย่างลุงพลน่ะ โดนรังแกไม่ได้
คือไม่ใช่ว่าผมจะมาสร้างกระแสหรอกเพราะผมไปสัมผัสกับครอบครัวลุงพลแล้ว
ผมไปสัมผัสมาแล้วเลยรู้ว่าคนหน้าเดียวมันเป็นยังไง
คนหน้าเดียวอะมันพูดร้อยครั้งมันก็คำตอบเดิมและก็คำถามเดิม
ก็ตอบได้หมด นะแต่วันนี้ คนคนนี้ กำลังโดน
คนบางกลุ่ม สงสัยแก
คือพิรุษมันมีอยู่แล้วทุกวันนี้
ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องรู้แล้วว่า

แม้กระทั่งวันที่ผมเดินทางไป เมื่อหมู่บ้านเนี้ยนะ
ผมสงสารนะสงสารคนในหมู่บ้านนี้มาก
ที่ทำให้คนในหมู่บ้านนี้อยู่กันยาก

ทุกคนคือระแวงทุกคนคือต้องเตรียมตัว

ผมไม่ต้องพูดหรอกว่า
คนร้อนตัวมันคือใคร

พอหมอปลาแบบเลือกที่จะช่วยลุงพล
อะไรอย่างเงี้ยหมอปลากังวลว่าอีกทางทางครอบครัวของน้องชมพู่
ผมไม่กังวลครับเพราะผมช่วยเหลือคนดี

เพราะทุกครั้งถ้าเราไปช่วยเหลือคนดีที่มาโดนรังแกเนี่ย
ผมผมไม่ผมไม่กลัวใครผมพร้อมชนอะนะ
ถ้าลุงพลโดนหมายจับผมก็จะไปขึ้นไปประกันเอง
แล้วก็ผมก็ไม่สนใจแล้วว่าผมจะเสียกี่บาท
เพราะผมเชื่อมั่นในตัวแกว่าแกคือผู้บริสุทธิ์
นะแกไม่ใช่ญาติโกโหติกาผมหรอก
แต่ผมเห็นไม่ได้หรอกถ้าคน ดี โดนรังแก่ครับ
แล้วหมอปลากลัวว่าพ่อแม่ของน้องจะว่าว่าไหมว่า
คือไม่มีสิทธิ์มาว่าผมอยู่แล้วเพราะผมช่วยเหลือคนดีครับ
ถ้าผมไปช่วยช่วยเหลือโจรดิ มาว่าผมได้

น่ะ